เรื่องของความรัก เรามักจะบอกเสมอว่าถ้าไม่สมหวังก็ต้องทำใจใช่ไหมคะ

มีผู้ชายคนนึงค่ะคือเขาก็อยู่กับฝ่ายหญิงมาเนอะ
คืออยู่กินกันมาแล้วก็เลิกกันเพราะตัวเองทำร้ายร่างกายเขา
เขาก็ไม่ทนพอเขาไม่ทนเสร็จปุ๊บมาง้อ
แต่ถูกพ่อตากีดกันไม่ยอมให้ลูกสาวกลับมาคืนดีด้วย

ควักปืนไปยิงถล่มใส่พ่อตาที่บ้านตอนกลางคืนค่ะ
แม่ปกติแล้วตำแหน่งที่ถูกยิงเนี่ยพ่อตาจะนอนอยู่
วันนั้นดันสลับที่กับแม่ยาย

นี่ค่ะเป็นจังหวะที่คนร้ายขับกระบะมายิงใส่บ้านของคนเจ็บสามนัดแล้วก็รีบหนีไปนะคะ
คนร้ายเนี่ยขับกระบะมาจอดที่หลังบ้านใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยค่ะ
มายิงเขาสามนัดตอนตีสามเมื่อคืนนี้เองเนี่ย
คนเจ็บสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ลักษณะเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวติดกับถนนค่ะ
ผนังบ้านสังกษีตรงห้องนอนเนี่ยมีรอยกระสุนปืนอยู่หลายสิบรูนี่เห็นไหมคะ
ที่เป็นรูโวนี่แหละ
แล้วใกล้กันมีหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สามชิ้น

บนเตียงนอนก็พบเม็ดลูกปลายสองหัวด้วยค่ะ
ก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานนะคะ
คนเจ็บคือคุณบุญเรืองอายุห้าสิบห้าปี
โดนกระสุนเข้าสะโพกซ้ายทะลุหนึ่งแผล

น้องโดนกระสุนถากข้อเท้าขวานะคะ
เพราะดีที่ทั้งคู่อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
เราส่งนักข่าวลงพื้นที่นะคะ

ซึ่งก็เป็นสามีของคุณบุญเรืองคนเจ็บอะค่ะ
เขาบอกว่ามือปืนรายนี้เนี่ย
ถ้าถามเขาว่าคิดว่าน่าจะเป็นใคร
ก็น่าจะเป็นอดีตลูกเขยที่เป็นเคยเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
ถามว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นอดีตลูกเขยคนนี้
เพราะเขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยเคยไปอยู่กินกับอดีตลูกเขยที่บ้านในจังหวัดตรัง
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายถึงได้หนีกลับมาอยู่กับพ่อ
ลูกเขยรายเนี่ยก็เทียวมาง้อมาง้อตลอดเลย
แต่พ่อไม่อยากให้กลับไปเพราะกลัวว่าลูกพ่อจะถูกทำร้ายอีก
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปากเสียงกันถึงขั้นชักปืนขู่มาแล้ว
แถมที่สำคัญที่อดีตลูกเขยคนนี้
เคยเป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่ใช้คำว่าเคยเพราะอะไร
เพราะถูกให้ออกจากราชการเพราะโดนดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการครอบครองยาเสพติด
ด้วยประการทั้งปวงพ่อเลยไม่อยากให้ลูกสาวกลับไปคืนดีด้วย
ตีหนึ่งอดีตลูกเขยโทรมาหาลูกสาวแต่ลูกสาวไม่รับ
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้โกรธแล้วขับรถมาก่อเหตุแบบนี้
นายสุรินเนี่ยนะคะเขาบอกด้วยว่าปกติแล้วเนี่ย
เขาเนี่ยจะนอนอยู่ที่เตียงติดกับฝั่งที่ยิงกระสุนเข้ามาเลยแต่เพราะเอิญเมื่อคืน
ภรรยาก็คือนางบุญเรืองกับหลานเขามานอนแทนที่
เพราะว่าตัวนายสุรินแกไปงานศพก็เลยกลับบ้านมาดึก
กลับมาแกก็เลยไปนอนที่พื้น เลยกลายเป็นว่าภรรยากับหลานรับเคราะห์แทนไปเลยอะค่ะ
เขาเชื่อเลยว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่ตั้งใจจะเอาชีวิตเขา
เพราะรู้ว่าเขานอนมุมนี้เนี่ยนอนตรงนี้ตลอดเลย
แต่พอดีเห็นไหมวันเกิดเหตุเขาลงมานอนที่พื้น
ยิงกันผมว่าผมว่าพร้อมหยิบที่จะบุ้งมาปะได้พอตอนรับปานยิ่งผีตึงคนแต่ไม่รู้ว่าที่ที่ที่ผีนอนนั้น คงจะไม่รู้นี่ตัวเองไม่จะรู้ว่าผีนอนตรงไหน ตึงแต่คนไม่อยู่ในบ้านคนไม่มาเห็น ตึงลูกเคยคนเดียวที่รู้ว่าผีนอนจุดตรงไหน วิธีตรงไหนลูกปืนตรงไหนมันรู้ว่าผีนอนตรงไหน นางสาวรจนานะคะลูกสาวของคนเจ็บแล้วก็เป็นแม่ของเด็กชายวัยห้าขวบค่ะ
ก็บอกว่าเธอก็มั่นใจเหมือนกันว่าน่าจะเป็นอดีตสามีนั่นแหละที่เป็นคนเกาะเหตุ
ที่แค้นไม่ให้ที่พ่อเธอไม่ยอมให้เธอกลับไปคืนดีกับเขา
เธอบอกมันจะกลับไปอยู่ยังไงไหวอะอยู่กินกันมาเจ็ดเดือนเนี่ย
โดนทำร้ายตลอดเคยถึงขั้นโดนเอาคัตเตอร์กรีดแขนจนเป็นแผลเวอะหวะ
ฉีกเสื้อผ้าเธอหนีกลับบ้านมาอยู่บ้านพ่อเนี่ย
เป็นสิบกว่าครั้งแล้วแต่ฝ่าย อดีตสามีก็ตามมาง้อตลอด
ครั้งที่หนึ่งเธอก็ใจอ่อนครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่
เธอใจอ่อนเป็นสิบครั้งอะค่ะจนสุดท้ายเธอบอกมันไม่ไหวแล้วเธอไม่ทนแล้ว
นั่นดูรอยแผลเป็นสิอันนั้นที่โดนคัตเตอร์กรีดจนเวอะหวะนะคะ
เป็นชุดนั้นพี่แกก็เลยแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ทะเลาะกันกับหนูแล้วก็
แกบอกว่าเออลุงเดินไปตายเสียงว่าแล้วใครมันจะกล้าลงเดินล่ะเนอะ ตอนอยู่บ้านด้วยกันก็คือฉีกเสื้อผ้าด้วยเหรอ หนูอาย
ก็ฉีกนะคะทะเลาะกันแล้วก็ฉีก
ซึ่งเธอบอกว่าที่ทำให้เธอมั่นใจหนักเข้าไปอีกก็คือว่าหลังเกิดเหตุอะ
อดีตสามีโทรมาหาเธอถามว่า
แม่กับลูกเป็นยังไงบ้างเธอบอกเออ รู้ได้ยังไงว่าแม่กับลูกเธอได้รับบาดเจ็บ
ไม่มีใครบอกคุณอยู่คุณอยู่คุณรู้ได้ยังไง อดีตสามีก็อ้างบอกว่าก็น้าโทรมาบอก
เธอเลยโทรไปถามน้าเลยนะน้าโทรไปบอกเขาเหรอ
โทรไปบอกอดีตสามีหนูเหรอว่าแม่หนูกับลูกหนูถูกยิงอะ
น้าบอกโอ้น้าจะโทรทำไมมันนั่นแหละโทรมาหาน้าเอง
ลองดูนะคะเพราะว่าเธออัดเสียงตอนที่ฝ่ายชายโทรมาหาเธอไว้ด้วย
นี่ค่ะที่เธออัดเสียงเอาไว้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างไล่กล้องบริเวณที่เกิดเหตุกับเส้นทางหลบหนีเพื่อจะติดตามรถคันก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานตามตัวอดีตสามีมาให้ข้อมูลนะคะ
ตำรวจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
คืออันนี้เป็นฝั่งของคนเจ็บครอบครัวคนเจ็บเนี่ย
เขาบอกเขายืนยันเลยว่าคนก่อเหตุต้องเป็นอดีตลูกเขย

แต่อย่างที่บอกว่าในคลิปเนี่ยคือมันก็เห็นแค่รถกระบะ
เลยต้องมีการไล่ตรวจสอบดูก่อนเลยยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าอดีตสามีรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราจริง
คุณก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจก็ได้
หรือว่าจะติดต่อมาชี้แจงเราก็ยินดี